ในวงการบันเทิงเมื่ออาทิตย์ก่อนก็มีการแชร์ภาพกันเยอะเหมือนกัน
บอกว่าเป็นอดีตพระเอกละครจากจากวงวงชื่อดังนะคะ
ที่เคยประกบคู่เล่นกับคุณสุวนันมาก่อนด้วยนะคะ
ดูสภาพแล้วไม่เหลือเขาความเป็นพระเอกเลยค่ะ
ไปสืบทราบชื่อมานะคะว่าเป็นคุณชาตรีพินโนค่ะ
พระเอกคู่ขวัญคนแรกของกบสุวนันจากเรื่องมาลัยทองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
ที่หลายคนต้องมีการโพสต์แชร์ข่าวกันแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเพื่อเป็นการตามหาญาติของพระเอกชื่อดังรายนี้ค่ะ
หลังจากที่พบสภาพคล้ายกับคนเร่ร่อนนะคะ
นั่งนอนอยู่ตรงสาราริมน้ำนาน สามถึงสี่ วันแล้วค่ะ
ดูจากอาการที่ไปได้พูดคุยกันมานะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่ามีอาการหลงลืมค่ะ
เอาอาหารไปให้เอาน้ำไปให้แกก็ไม่ยอมกินนะคะ
จนกระทั่งคืนวันที่สี่ก็เป็นลมล้มพับไปเลยค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐติดต่อไปยังคุณหนำเลี้ยบ
พี่พิษขออภัยค่ะคุณหนำเลี้ยบนะคะ

ซึ่งคุณหนำเลี้ยบเคยทำงานกับคุณชาตรีมาก่อน
บอกว่าพอทราบข่าววันนี้ตกใจแล้วก็เป็นห่วงมากนะคะ
เพราะว่าครั้งหนึ่งเคยร่วมงานกันกับคุณชาตรี

แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยทราบมาจากครอบครัวเหมือนกัน
คุณชาตรีเนี่ยเคยโดนทำร้ายหนำซ้ำยังถูกรถชน
จนทำให้มีอาการทางสมองนั่นเองนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้ยังเคยได้ยินข่าวลือที่หลายคนพูดกันนะครับ
ว่าคุณชาตรีเนี่ยอาจโดนผู้หญิงทำคุณสัยใส่ค่ะ
เพราะว่าสมัยหนุ่มเนี่ยคุณชาตรีเป็นคนที่

รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่คนเล่าต่อกันมา
ว่าคุณชาตรีอาจจะไปทำผิดครูมโนรา
แล้วก็เคยเอ่ยปากถามเรื่องนี้กับคุณชาตรีด้วยเช่นกันนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ของคุณหนำเลียบกันหน่อยค่ะ
ลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปตามจนพบญาติของคุณชาตรีค่ะ

อยู่ในการดูแลของญาติพี่น้องเป็นอย่างดีนะคะ
รวมไปถึงให้กินยาระงับประสาทอย่างต่อเนื่องด้วย
ตั้งแต่ไปรับกลับมาจากกรุงเทพเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วค่ะ
คือเขาเริ่มมีอาการแบบนี้มานานแล้วนะคะ
ตั้งแต่เริ่มมีอาการทางประสาทเหตุก็เป็นเพราะว่าเรื่องของการใช้ยาเสพติดนั่นแหละค่ะ
จนกระทั่งเมื่อกลางดึกคืนวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่นะคะก็

เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่ายาระงับประสาทเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วนะคะ

พอทราบว่าน้องชายไปอยู่ที่สาราริมน้ำก็เลยรีบเดินทางไปรับตัว
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลที่สุรธานีทันทีเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่นะครับ
มีญาติญาติคอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
และเห็นว่าเมื่อออกจากโรงพยาบาลจะพากลับมาดูแลที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ
ก็ขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็ขอบคุณชาวบ้านในระแวกนั้นที่คอยแจ้งข่าวกันมาด้วยนะคะ

เมื่อเคยเห็นภาพพระเอกที่เคยหล่อเหลา

ก็อยู่ในสภาพปัจจุบันเป็นแบบนี้นะคะ
เราเองเนี่ยขวัญก็เคยดูแต่ว่าผ่านคุ้นตา

ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะเกิดเรื่องเพราะอะไร
เพราะยาเสพติดนั่นเองเห็นโทษของมันแล้วนะคะ